จะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของเมืองตูลุสในประเทศฝรั่งเศสนะครับ
ซึ่งเป็นเมืองแห่งสถาปัตยกรรมในยุคเรเนซอง
รวมถึงพาไปชมบรรยากาศในแง่มุมที่หลากหลายของเมืองนี้

ติดตามได้จากคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ

กระทบอิดสีแดงคล้ำของบ้านเรือนในเมืองตูลูส
เมืองทางตอนใต้ของฝรั่งเศส
สะท้อนให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมในยุคเรเนซอง
ที่เป็นเสน่ห์ของที่นี่ค่ะ
เช้าแบบนี้เราจะเห็นเมืองนี้เป็นสีชมพู
จนเป็นที่มาของสมยานามเมืองสีชมพู

มีเสน่ห์งดงามกลมกลืน
สร้างความรู้สึกที่อบอุ่นให้กับผู้พบเห็น

ใจกลางเมืองจะเห็นจตุรัสกาปิโต

ที่อวดโฉมมาตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย
หน้าอาคารรองรับด้วยเสาหินอ่อนขนาดใหญ่แปดต้น
ประดับด้วยสัญลักษณ์ที่แสดงพลังอำนาจและความยุติธรรม
เข้ามาภายในจะพบกับสถาปัตยกรรมที่อลังการ
โดยปฏิมากรรมที่ผ่านการเวลาที่ยาวนาน
รูปปั้นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์

และเพดานที่งดงามเก่าแก่ทรงคุณค่า
เป็นอีกหนึ่งจุดหมายของนักท่องเที่ยว
ที่ชื่นชอบสถาปัตยกรรมสไตล์ฝรั่งเศส
ต้องมาเสพงานศิลป์ที่นี่ค่ะ
บริเวณหน้าจตุรัสแห่งนี้ทุกวันพุธ

แผงลอยขายของเป็นตลาดนัดย่อย

รวมไปถึงสินค้าที่จำเป็นอย่างเสื้อผ้าในราคาย่อมเยาว์
เริ่มต้นที่ประมาณ สาม ยูโรหรือ ร้อยยี่สิบ บาท
แต่ตลาดนัดที่นี่เก็บร้านเร็วค่ะ
พอหกโมงเย็นเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าเคลียร์ทุกแผง
ในลานนี้ก็จะโล่งเตียน
ใกล้จตุรัสมีร้านขนมที่ได้รับความนิยม

มีชื่อร้านว่าลามีเซลีน
ด้วยวัฒนธรรมการกิน คนตูลูสนิยมทานพาย
ร้านนี้จึงแนะนำสองชิ้นนี้ให้กับเราค่ะ
ชิมแล้วต้องบอกว่าตกหลุมรักชิ้นนี้เลยค่ะ
เพราะว่ารสชาติหวานกำลังดี
นุ่มฟองครีม คั่นด้วยครัสตาร์ด fruity เปรี้ยวหวาน
ทานแล้วให้ความรู้สึกสดชื่นมากๆ

เปลี่ยนอารมณ์มาชมเมืองบนม้าหมุนกันบ้างค่ะ
ชมอิริยาบทคนเมืองนี้กลางสวนสาธารณะ

ตูลูสช่วงเดือนกันยายนยังอยู่ในช่วงหน้าร้อน
เราจึงได้เห็นคนเมืองนี้จูงครอบครัวเพื่อนฝูง

ทำกิจกรรมนันทนาการเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวกันที่นี่
รอบจตุรัสกาปิโตมีทั้งร้านอาหาร
ห้างสรรพสินค้าให้เลือกแวะมากมาย
นักท่องเที่ยวมีแผนที่แค่แผ่นเดียว
ในวันเดียวก็เที่ยวได้เกือบครบแล้วล่ะค่ะ
แต่ที่สาวหลายคนไม่พลาดคือร้านเครื่องสำอางแบรนด์เนม

แนะนำถ้าอยากเซฟสตังค์ให้มองหาป้ายเซลล์
และถามราคาให้แน่ชัดนะคะ
เพราะว่าที่นี่ซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืน
เดินมาจากจตุรัสราวแปดร้อยเมตร

ก็จะได้เห็นแสงไฟทอดยาวสะท้อนลงแม่น้ำการอน

หรือสะพานใหม่ที่สร้างขึ้นเมื่อปี

จากสะพานแบบเก่าที่มักมีบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำ
ริมแม่น้ำการอนมีสวนสาธารณะเล็ก
ให้วัยรุ่นได้มานั่งแฮงเอาท์ผ่อนคลาย
ดื่มดำบรรยากาศในยามค่ำคืน

ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาชื่นชมความงดงาม
ผสมผสานความยิ่งใหญ่ของเมืองตูลูส
อีกเมืองหนึ่งที่มีเสน่ห์ของประเทศฝรั่งเศสค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน